ถ้าวันหนึ่งโลกใบนี้ขาดแคลนอาหาร แมลงจะกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย
ในฐานะแหล่งโปรตีนที่เต็มไปด้วยโภชนาการทางอาหาร
เรามาทำความรู้จักกับเจ้าแมลงกันดีกว่า
หากเราคิดว่าจะเริ่มกินมันอย่างจริงจัง
ลองมาดูราคาแมลงในยุคข้าวยากหมากแพง
เรียกว่าแพงกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เสียอีก
แต่ข้อดีคือใช้ต้นทุนต่ำ โตไว เลี้ยงได้ทั้งปี
และแมลงไทยยังโกอินเตอร์สร้างรายได้ให้ผู้เพาะเลี้ยงเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียว
ถึงแม้แมลงจะตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะครับ
แมลงหนึ่งขีดเราจะได้โปรตีนจากแมลงแต่ละชนิดต่างกัน
โปรตีน เก้าจุดสอง กรัม ไขมัน ยี่สิบจุดสี่ กรัม
ดักแด้ไหม โปรตีน สิบสี่จุดเจ็ด กรัม ไขมัน สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัม
จิ้งหรีดโปรตีน สิบแปดจุดหก กรัม ไขมัน หกจุดศูนย์ กรัม

ปาทังก้า โปรตีน ยี่สิบเจ็ดจุดหก กรัม ไขมัน สี่จุดเจ็ด กรัม
จุดเด่นอาหารแมลงอยู่ที่สารอาหารกลุ่มพลังงานโปรตีนและไขมัน
สารไคตินจากเปลือกแมลงส่งผลต่อการลดลงของระดับคอเลสเตอรอล
และไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้
นอกจากนี้ไคตินและไคโทซานยังช่วยต่อต้านการติดเชื้อจากยีสต์

และเมื่อเราหย่อนแมลงลงกระทะไปพร้อมกับน้ำมัน
จะทำให้แมลงมีเนื้อสัมผัสกรอบ มีกลิ่นหอม
ชวนให้การขบเคี้ยวเกิดขึ้น
คำแล้วคำเล่าตัวแล้วตัวเล่า
จนนักชิมอาจจะลืมปริมาณที่ตนกินเข้าไป
ดังนั้นการกินแมลงมีข้อควรระวังดังนี้
แมลงจะดูดซับเอาน้ำมันจนทำให้แมลงทอดเต็มไปด้วยไขมันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
แน่นอนว่าส่วนใหญ่เป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย และการทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของผู้ขายนั่นเอง
หากเรากินแมลงทอดมากเกินไป อาจเข้าไปรบกวนการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน
และถ้าเราไม่ทอดเจ้าแมลงกินสดๆเลยดีไหม
แมลงอาจกินสารพิษฆ่าแมลง
หรือสารพิษที่เกษตรกรใช้ในการกำจัดศัตรูพืช

ซึ่งนอกจากการทอดแมลงกินแล้ว
เรายังสามารถนำแมลงมานึ่ง ลวก แกง ปิ้ง ย่าง คั่ว และอบแห้ง บ่
แต่อาจไม่อร่อยเหมือนทอดเท่านั้นเอง
แมลงทอดอร่อยดีมีประโยชน์ก็จริง
แต่ควรกินในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไป
ซื้อหนึ่งถุงอาจแบ่งกินกับเพื่อนสองถึงสามคน
ควรกินเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์
แล้วอย่าลืมกินอาหารอื่นๆให้ครบห้าหมู่
เพื่อจะได้มีแรงกินแมลงต่อไปในอนาคต